คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวที่ทำให้หัวอกคนเป็นแม่รับไม่ได้
นี่ฮะแม่ไม่ทนแม่ไม่ทน
ส่งลูกเข้าโรงเรียนประจำแต่ถูกรุ่นพี่กลางซ้อมจนน่วม
คือผ่านไปสองเดือนลูกไปยืมมือถือรุ่นพี่มา
โทรมาแม่หนูหิวหนูอยากกลับบ้าน
แม่ก็แปลกใจทำไมลูกถึงมีเสียงแปลก
แม่ก็เลยบุกไปโรงเรียนไปรับลูกกลับมาสภาพโอ้โหคนละคนเลย
ถอดเสื้อมานี่คือโดนทำร้ายจนน่วมแล้วก็รุ่นพี่สั่งห้าม
อย่าไปบอกครูอย่าไปบอกพ่อแม่นะไม่งั้นโดนหนักกว่าเดิมนะ

คือเรื่องราวมันแดงขึ้นจากเพจอีซ้อขยี้ข่าวออกมาโพสต์เรื่องราวนี้
เกี่ยวข้องกับเด็กผู้ชายคนนี้เรียนชั้นปสี่ นะถูกรุ่นพี่ม.
ทั้งต่อยทั้งเตะซ้อมจนน่วมทุกคืนเนื้อตัวก็มีแต่รอยฟก
ช้ำซ้อมเสร็จขู่ด้วยนะห้ามร้องไห้นะห้ามฟ้องครูนะเหตุการณ์มัน
เกิดที่โรงเรียนประจำที่จังหวัดจันทบุรีคุณผู้ชมนะครับ
ทีมข่าวก็เลยไปตรวจสอบเรื่องนี้ไปพบกับคุณสริรัตน์นะฮะเป็น
แม่ของน้องโฟกัสอายุเก้าขวบเรียนชั้นปสี่ซึ่งถูกรุ่นพี่ทำ
ร้ายคุณแม่บอกแบบนี้ก็พาลูกไปเรียนโรงเรียนประจำตั้งแต่
เดือนพฤษภาคมเนาะเปิดเทอมระหว่างอยู่โรงเรียนเขามีกฎ
ผู้ปกครองติดต่อลูกโดยตรงต้องติดต่อผ่านคุณครูเท่านั้น
นะครับจนกระทั่งผ่านไปเกือบสองเดือนน้องโฟกัสแอบไปยืมมือถือ
รุ่นพี่โทรมาหาแม่หนูหิวอะแม่ช่วยหาของกินให้หนูหน่อยแล้วน้อง
เริ่มร้องไห้แม่ก็เอ๊ะเป็นอะไรแม่ก็เลยถามเป็นอะไรโดนโดนเพื่อน
แกล้งหรือเปล่า ลูกชายก็ไม่ได้ตอบแต่มีเสียงรุ่นพี่ตะโกนมาไม่
แกล้งครับแบบนี้จากนั้นลูกก็เลยร้องไห้หนักขึ้น

พอวันรุ่งขึ้นแม่ไม่อยู่แล้วเหมารถเลยฮะ
ไปหาลูกที่โรงเรียนคุณครูกับรุ่นพี่พาน้องมาส่ง
สภาพที่เห็นแบบเฮ้ยทำไมลูกฉันมีแต่แผลอะ
ที่หน้าที่หัวแล้วทำไมลูกฉันผอมโซมขนาดนี้

จะแบบโอ้โหแบบดูดิดูหน้าดิเฮ้ยทำไมลูกเป็นแบบนี้อะ
นะครับคุณแม่ถามว่า ถูกรุ่นพี่ทำลายใช่ไหมลูก
ลูกตอบแค่ใช่แล้วร้องไห้เลย
แค่นั้นคือแม่รู้เลยว่าโอ้โหลูกต้องโดนมาแบบหนักมาก ค่ะ
น้องเล่าต่อแม่หนูโดนพี่ซ้อม ทุกวัน
ทุกวันเลย ทุกวันต่อยที่ท้องกระโดดถีบถีบที่หน้า
กระโดดถีบที่ตัวแล้วก็ข่มขู่ว่าถ้าเกิดฟ้องครูหรือบอกพ่อแม่นะ
เดี๋ยวโดนหนักกว่าเดิมน้องก็ไม่กล้าบอก
ภาพที่เห็นเมื่อกี้คือให้ถอดเสื้อให้ดูโอ้โหตามร่างกายนะ
ก็มีรอยฟกช้ำเนอะนะฮะที่หัวก็มีรอยแผลหน้าก็มีรอยแผล
มีรอยเล็บขวนที่หน้าที่ตัวคุณผู้ชม ฟังเสียงแม่หน่อยครับ
อัดที่ท้องอัดที่ท้องแล้วก็ ต่อย ชกตามร่างกาย อัดที่ท้อง
แล้วก็น้องก็ตัวงอน้องเล่าให้ฟังว่าน้องปวดท้องตัวงอ
แล้วก็ห้ามฟ้องครูถ้าครูฟ้องครูเอาให้หนักกว่านี้
บอกว่าอย่าเอาหนูไปโรงเรียนนี้อีกนะแม่แล้วก็นอนร้องไห้อะ
คือตอนนี้น้องถึงขั้นกับหลอน
ภาวะคือนอนแล้วร้องไห้ภาวะทุกคืนแสดงว่าสิ่งที่น้องเจอนี่คือตอนกลางคืนใช่ไหม
แล้วโดนมาปลุกทำร้ายหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแล้วแม่แล้วน้องก็บอกว่า
หนูไม่ขอกลับไปแล้วนะแม่หนูไม่อยากไปที่เดิมอีกแล้วนะ
ก็เลยแจ้งเรื่องนี้ไปทางคุณครูแล้วก็ท่านผอโรงเรียนรับทราบ
ซึ่งโรงเรียนรับปากแล้วจะดำเนินการแจ้งผู้ปกครองของเด็กต้นเหตุที่อยู่ม๒
ให้รับทราบเรื่องที่เกิดขึ้นนะให้ติดต่อมานะครับ
แล้วก็เขาบอกว่าคือตอนนี้กำลังติดต่อมา
เพื่อที่จะมาคุยกันกับคุณแม่ของน้องคนนี้เพื่อจะขอโทษ
แต่ว่าทางคุณแม่ของน้องที่โดนทำร้ายไม่รับคำขอโทษ
แต่จะเอาเรื่องทางกฎหมายอย่างถึงที่สุดครับคุณแม่ฝากไปถึง
มูลนิธิปวีนาหงษกุลให้ตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยเพราะเชื่อว่า
นอกจากน้องโฟกัสแล้วน่าจะมีเด็กอีกหลายคนที่ถูกรุ่นพี่
ทำร้ายร่างกายแบบนี้แต่ไม่เป็นข่าวไม่เป็นเรื่องนั่นเองนะครับนะฮะ